เข้าไปก็เห็นน้องนอนเอาออกซิเจนปิดจมูกอยู่เงี้ย ซึ่งมันไม่มีออกซิเจนแล้วอะ ถุงมันไม่ไม่พอง มันออกซิเจนจะมีถุงใช่ไหมครับถุงหนึ่ง
พอเคสมีมันจะมีถุงพองสีขาวแต่น้องเขาไม่รู้เขาปวดรู้เขาก็จะเอานะ สูดสูดเพื่อให้มีแรงมีลมหายใจผมก็บอกทำไมสูดบ่อยแต่ว่าออกซิเจนที่จริงโปะไว้เฉยๆมันก็หายใจได้ตามที่ผมเคยเห็นมานะผมไม่มีความรู้หรอก
แต่เราก็เลยหยิบออกซิเจนที่แฟนมาที่ปลดที่หน้าออกมามาดูสิมันเป็นยังไงกลิ่นออกซิเจนอยากดมดูเอามาดมมันไม่เห็นมีอะไรเลย
ท้องบอกว่าเด็กสองพันแปดเครื่องอุลตราซาวน์ไม่รู้มันระบบไหนไม่รู้
แต่ไปที่โรงพยาบาลสี่พันแปดเลยมาจากสามแปด สองแปดกับสามแปดมัน
จากนั้นส่งต่อไปโรงพยาบาลก็ไปในสภาพแบบนั้นแล้ว
หัวเด็กอยู่อย่างนี้เพราะรถมันก็ไม่ได้นิ่ม
ระหว่างทางผมก็มองลูกที่ติดอยู่ช่องคลอดผมมองอย่างนี้
พยาบาลสบตาผมผมเห็นผมมองลูกก็ดึงผ้าไปใส่ปกหัวลูกไปอย่างนี้
แล้วพร้อมกับออกซิเจนจุกไว้ แต่ผมบอกมองผมอยากมองว่า
ลูกผมมันไม่มีชีวิตแล้วที่ผมมองเขาก็บอกว่า
เบื้องต้นต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุมนะเราก็คำแรกคือแค่ขอโทษ
ซึ่งใครทำผิดก็พูดคำนี้แหละขอโทษเสียใจด้วยนะ
ในเมื่อคุณไม่พร้อมที่จะทำคลอดเด็กห้องคลอดก็ไม่พร้อมเตียงคลอดก็ไม่พร้อมอุปกรณ์ก็พร้อม
ผมถามว่าทำไมไม่ผ่าออกก็โรงพยาบาลเราไม่มีไม่มีอุปกรณ์พร้อม
อ้าวแล้วไม่มีอุปกรณ์พร้อม เปิดทำคลอดได้ไงครับคุณหมอ
เขาเงียบเขาตอบคำถามผมไม่ได้ตรงยิงคำถาม
จนเขาเอาขึ้นเตียงนอนเรียบร้อยแล้วผมก็มากอดแล้วหอมแก้มเขา
กระซิบบอก น้องทำใจให้ดีนะ ตอนนี้ลูกลูกไม่อยู่กับเราแล้ว
เราบอกน้องอย่างนี้ แล้วเราก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ตอนนี้ลูกไม่อยู่กับเราแล้วนะนาวาลูกพ่อไปแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราคุยเรื่องการเมืองมา
หลายสัปดาห์นะคะเรากลับมาดูเรื่องการบ้านบ้างนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ก็เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ถ้าตามวันที่กำหนดเอาไว้คือวันพุธที่แล้วนะคะ
วันที่หกมีนาคมเป็นวันคลอดนะคะ
ในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคือ
ถ้าถามทางสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีพื้นที่เกิดเหตุ

ชุดหนึ่งก็คือจากทางโรงพยาบาล
ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลก็คงต้องเขียนรายงานแล้วล่ะนะคะ
ในขณะที่อีกชุดหนึ่งก็คือจากทางฝั่งผู้เสียหายคือคุณพ่อคุณแม่
ตั้งชื่อลูกแล้วนะคะตั้งชื่อลูกแล้วเป็นลูกชายนะคะ
แล้วก็ที่คุณพ่อเล่าให้นักข่าวของไทยรัฐฟังเนี่ยก็คือว่า
เห็นตลอด เห็นตลอดตั้งแต่ตอนอยู่ที่โรงพยาบาลเกิดเหตุ
ก่อนที่จะย้ายน้องไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งด้วยความหวังว่า
จะสามารถช่วยเด็กเอาไว้ได้นะคะ
แต่ว่าก็อย่างที่คุณพ่อเล่าให้ฟังคือในระหว่างทางเหมือนใจมัน
ใจมันทำใจไปแล้วเพราะมันเห็นอยู่กับตาตลอดเวลา
เพราะคุณพ่อขึ้นรถตอนย้ายคุณแม่ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งด้วยนะคะ
จะเห็นทั้งแม่และลูกเห็นทั้งสภาพแม่ที่มีลูกเนี่ย
ไหล่ช่วงนี้ค่ะติดอยู่ที่ช่องคลอดคุณแม่เอาออกไม่ได้
กับทางคุณพ่อคุณแม่นะคะ
คือคุณบัวขาวและคุณจันจิราปรานีดุษศรี

วันนี้ขออภัยไว้ก่อนเลยว่าเราอาจจะต้องลงรายละเอียดในสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วเวลามันพูดย้ำอีกทีมัน เรา ขออภัยไว้ก่อนนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ต้องการ
จะสร้างชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์เลยนะคะ
วันนั้นคือวันที่หกมีนาคมสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะคะ
แล้วก็มันกินระยะเวลายาวมากใช่ไหมคะ
คือเวลาผู้หญิงเจ็บท้องอันนี้ก็ถามคนอื่นเข้ามานะ
บางทีบางคนก็เจ็บท้องข้ามวันเลยนะคะกว่าที่จะออก
ซึ่งคุณจันจิราคุณแม่ก็เป็นหนึ่งในคนนั้นที่ไปตั้งแต่สาย
ตั้งแต่สาย สายนะคะกว่าน้องค่อยจะเริ่มออกมาเนี่ย

ข้ามวันแล้วก็ต้องรอมดลูกเปิดให้ถึงสิบเซนถึงจะคลอดได้ค่ะ

คุณผู้ชมคะจะมีชื่อโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องอยู่ประมาณสี่แห่งนะคะ
แล้วสี่แห่งที่ว่านี้เมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการลองไล่ลำดับดูเนี่ยนะคะ
คือถ้านับจากบ้านที่ต้องนับจากบ้านเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยพาคุณแม่ไปจากบ้านใช่ไหมคะ
จริงโรงพยาบาลที่ฝากท้องเป็นโรงพยาบาลหนึ่ง
เป็นโรงพยาบาลเอกชนด้วยใกล้บ้านที่สุดนะคะ

แต่โรงพยาบาลที่ตัดสินใจพาไปเพื่อคลอดในวันนั้นเนี่ย
เป็นโรงพยาบาลรัฐถูกใช่ไหมคะ
ไกลออกไปอีกนิดนึงจากบ้านเรานะคะ
ไกลกว่าโรงพยาบาลเอกชนที่เราฝากท้องตอนแรก
แล้วพอไปโรงพยาบาลที่สองเขาแนะนำว่าตามสิทธิ์ของคุณแม่นะคะ
อยู่ในกองทุนสปสชหรือเราเรียกติดปากกันสามสิบบาทนะ
แนะนำว่าสิทธิ์อยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่งไปตรงนั้นดีกว่า
ใช่ไหมคะก็เลยไปโรงพยาบาลที่สามคือโรงพยาบาลเกิดเหตุนี่แหละนะคะ
ทีนี้พอเกิดเรื่องกับโรงพยาบาลที่สามเขาแนะนำว่าเมื่อเกิดปัญหาแล้ว
ให้ไปโรงพยาบาลแม่ข่ายของเขาคือโรงพยาบาลที่สี่
ซึ่งก็ไกลขยับออกไปอีกนิดนึงใช่ไหมคะ

ตอนประมาณสักกี่โมงเริ่มเจ็บท้องคะ
ก็ตอนเช้าค่ะประมาณเจ็ดโมงเช้า
พอตื่นมาเราไปเข้าห้องไปห้องน้ำค่ะ
ก็เหมือนว่าเหมือนเหมือนแบบเหมือนมีน้ำเดินอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จแล้ว
ก็เลยขึ้นกับคุณพ่อก็เตรียมตัวไปค่ะ

ให้แนะนำให้หนูมาใช้สิทธิ์ของโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลที่สองค่ะ
ก็เลยมาที่นี่ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลที่เกิดเหตุเป็นโรงพยาบาลที่สามนะ
ถ้าเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเพราะเอ๊ะขอถามนิดนึงนะคะ
คือโรงพยาบาลที่ฝากท้องเนี่ยใกล้บ้านที่สุดถูกนะคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ใกล้ที่สุดเป็นโรงพยาบาลเอกชน และประวัติทุกอย่างก็จะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้
ถูกไหมคะแล้วทำไมตอนคลอด จะไปคลอดที่โรงพยาบาลที่๒
ซึ่งไกลออกไปนิดนึงอะคะเป็นโรงพยาบาลรัฐด้วยนะ โรงพยาบาลรัฐครับ
ทำไมคะ ก็ตั้งใจว่าจะ ตั้งใจว่าจะไปคลอดที่
เพราะว่าพื้นที่หรือว่าห้องคลอดหรือว่าคุณหมอที่นู่นผม
เคยไปเยี่ยมลูกคนอื่นก็เออบริการดี ผมก็ เลยอยากไปอยู่ที่นู่นดีกว่า อ๋ออ่า
เผื่อเมียภรรยานี่จะอยู่หลายวันก็ อากาศน่าจะดีกว่าในเมืองนิดนึง อื
พอไปปุ๊บเขาเห็นสิทธิ์ของคุณแม่ใช่ไหมคะ

แต่ตั้งท้องนี่แหละคุณพ่อเลยบอกว่าออกมาอยู่อยู่บ้าน
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองเนาะอยากให้อยู่กับลูก
ให้อยู่กับลูกเพราะลูกผู้ชาย อยากได้ลูกผู้ชายมาก
เราได้ลูกผู้ชายด้วย อืม เราได้ลูกผู้ชายด้วย ยิ่งสมใจเลยครับเราหวังไว้มาก
ทีนี้เขาก็แนะนำตามสิทธิ์เรานะคะ
เขาก็เลยแนะนำว่าให้เราไปอีกโรงพยาบาล
คือโรงพยาบาลที่เกิดเหตุ ตามสิทธิ์นะคะ
ทีนี้ไปไปถึงโรงพยาบาลที่เกิดเหตุโรงพยาบาลที่สามนี้เนี่ย
ประมาณกี่โมงคะ สิบเอ็ดโมงตอนนั้น น่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงอะ
ตอนนั้นเจ็บแบบ มันจะมันจะปวดขึ้นมาเรื่อยแล้วแต่ยังไม่ได้ปวดมาก
ปวดปวดในปวดท้องอะค่ะ ก็จะมีเหมือนมีน้ำเดินอยู่ตลอดเหมือนมันมีน้ำไหลแต่แต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไหลเยอะ อืม
แค่แบบแค่เปื้อนอะไรอย่างเงี้ย อาการเหมือนคนจะคลอด
ใช่ค่ะ ยัง แต่ไม่ได้ขนาดว่าอุ้ย
ยังไม่ได้ปวดขนาดนั้นก็มันยังไม่ได้เปิดมาก
เพราะประมาณแค่สองเซนนะจากที่จากโรงพยาบาลที่สองที่ที่เขาแจ้งเรามา
ปากปากช่องคลอดเนี่ยเปิดสองเซน เปิดประมาณสองเซนแล้ว
ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลนี้ประมาณสิบเอ็ดโมง
เหตุการณ์เป็นยังไงช่วยลำดับความให้ฟังหน่อยค่ะ
เข้าไปก็เขาก็ตรวจช่องคลอดเขาบอกว่า
มดลูกยังเปิดไม่เต็มที่ต้องรอก่อนอะไรอย่างนี้ให้นอนรอไปก่อน
หลังจากนั้นก็จะมีไอ้เครื่องที่วัดคลื่นหัวใจเด็กอะค่ะ
จะมีสายมาคาดที่ท้องเขาก็ให้นอนรอ
แล้วจากนั้นเขาจะเขาก็จะเดินมาดูเราเป็นเราเป็นระยะว่า
มดลูกเปิดกี่เซนก็จะค่อยๆแบบว่าล้วงดูตลอดว่า
ช่องคลอดกี่เซนกี่เซนอะไรอย่างนี้
คือมันก็ใช้เวลานานกว่าจะ มดลูกจะขยายเต็มที่ค่ะ
อืม เพราะช่วงนั้นเขาก็จะไม่ให้เบ่งเพราะว่าแบบ
กลัวลูกจะบวมหรืออะไรอย่างนี้ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ที่เรียกว่าเขาเขาเนี่ยคือหมอหรือพยาบาล

เพราะเขาแต่งชุดแบบใส่ชุดมาก็ไม่แน่ใจเนอะ
เพราะว่าเขาก็แทนพยาบาลนะคะมาเข้ามา

ก็มีคุณหมอเข้ามาแล้วเขาก็ทำการอุลตราซาวด์

น้ำหนักน้องประมาณ สองพันเจ็ดร้อย หรือ สองพันแปดร้อย ที่ที่
ที่เขาพูดออกมานะ ประมาณนี้
พอเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าให้นอนรอมดลูกเปิด
เดี๋ยวก็ค่อยเข้าห้องคลอด
จะมีสองห้องให้นอนรอคลอดกับห้องที่เราขึ้นไปจะคลอดอะค่ะ

ห้องที่คุณหมอเตรียมไว้จะให้นอนรอคลอดอะค่ะ
ก็จะวัดหัวใจน้องตลอดให้นอนรอ
ก็ตั้งแต่หลังจากนั้นก็ใช้เวลามันเกือบสี่ทุ่มค่ะ

เข้าไปเข้าไปสิบเอ็ดโมงแล้วก็นี่แหละเขาก็ดูเราดูแลเรามา

ทุ่มคือหนูแบบหนูเริ่มคิดว่ามันเริ่มปวดมากขึ้น
แล้วก็แบบขอคุณหมอว่าให้คุณพ่อเข้ามาได้ไหม
คือแบบเราต้องการกำลังใจแบบมันคิดไปหลายอย่างอะเนาะ

ก็เลยให้คุณพ่อขอคุณหมอว่าให้คุณพ่อเข้ามาได้ไหม
พอสักพักนึงคุณหมอก็ไปตามคุณพ่อเข้ามา
เพราะฉะนั้นมันปวดมากหนูก็แบบหายใจเขาหายใจเข้าลึกอะไรอย่างนี้

ที่ให้ไปตามคุณพ่อเข้ามาเนี่ย

ไม่หลับเลย นอนอยู่งั้นนะคะมันก็ไม่หลับ
ระยะ ดูค่ะก็เหมือนฉีดยาฆ่าเชื้อช่องคลอดอะไรอย่างนี้

พอเสร็จแล้วประมาณสี่ทุ่มหนูเริ่มปวดมาก
หนูก็เลยว่าขอให้คุณพ่อเข้ามาได้ไหมอะไรอย่างนี้

ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่มเนี่ยได้เข้าไปบ้างไหมคะ

ตอนนั่งรออยู่ตอนตอนเช้านะมีพยาบาลออกมาถามว่า
นี่คุณพ่อของน้องใช่ไหม

เราก็คิดว่าอ๋อเขาต้องส่งต่อแน่นอน

คือไม่ได้บอกแต่ผมคิดเอง
เพราะว่าโรงพยาบาลแรกแนะนำมาว่าเขา

ถ้าเครื่องมือไม่ครบโดยกระบวนการแพทย์ที่ว่า
วินิจฉัยแล้วว่าเมื่อไม่ไม่ไหวต้องส่งต่อ

ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่า

ที่คุณพ่อบอกว่าประมาณบ่ายสามเขาเดินออกมาบอกบอกว่า

คือแม่หรือเด็กแม่ครับอ่า

พูดพูดพูดแล้วก็เดินไปเฉย

น้องช่องคลอดเปิดสามเซน ที
เหลือสามเซนสองเซนก็แจ้งแค่ตรงนั้นแหละครับ

ข้างในใช่ไหมครับ ผมก็เข้าไปข้างในที่ที่น้องนอนรอคลอด

ก็เห็นน้องหายใจแบบทำไมหายใจแรงจังก็ถามว่าเป็นไรมันปวดพี่ปวดมาก
ผมจับมือเขาไว้เขาก็หยิกมือผมไว้เงี้ยแล้วก็ กดแล้วก็ นี่อืม
แล้วก็น้องเขาก็เอาออกซิเจนที่มาปิดจมูก
หายใจอย่างแรงอย่างแรงแบบฟืดฟาดฟืดฟาดเราบอกเอ๊ะมันเป็นยังไงออกซิเจนเนี่ย
ก็เลยอยากดมดูก็เลยปลดออกจากจมูกเขามาดมดูทำไมเพิ่งดมขนาดนั้นมันมันหอมนักเหรอ
ผมก็เลยเอามาดมดูผมไม่เคยเอาดมออกซิเจนมาดมดูมันก็เป็นเหมือนพลาสติกที่มันแบนปิดจมูกแล้วไม่หายใจเงี้ย อื
น้องเขาก็สูดอยู่งั้นฟืดฟืดฟืดมันก็เหมือนไม่มีอากาศเลยบอกนี่มันไม่เห็นมีอะไรเลยเธอ
ไม่เห็นมีอะไรเลยบอก คราวนี้หมอได้ยินหรือว่าไงเขาบอก ออกซิเจนหมดหรือเปล่าเนี่ยเราก็ทัก
เราบอกเฮ้ยม็อกเย็นหมดหรือเปล่าวะ ทางหมอเขาคุยกันนะผ่านม่านนี่ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดหรอก
หมดแล้วมั้งดูสิ เขาบอก ตอนตอนที่ได้ยินเสียงเขาสนทนากันเนี่ยคือมีคนเดินเข้ามาดูก่อนหรือยังคะ
หรือได้ยินเขาคุยเลย เพราะคุณพ่อจะทักกับ ภรรยา ได้ยินเขาคุยกัน ทักกับภรรยาว่าออกซิเจนไม่มี
เขาก็เลยบอก หมอออกซิเจนไม่มีเขาก็เลยบอกออกซิเจนหมดยังเนี่ยหมดยังวะ
เขาคุยกันสองคนเหมือนอีกคนนึงว่าดูดูเกออกซิเจนไม่รู้ แล้วก็ถามอีกคนนึง อืม
ผมก็งงว่าคนที่ดูเกย์คือใครไอ้คนที่ตอบว่าหมดคือใคร อื
ครับผมสักพักเขาบอกอ๋อหมดแล้วโทรโทรศัพท์ให้เขามาเปลี่ยนเลยเขาก็โทร
สักประมาณสิบนาทีเขาก็เอามาเอาเกียร์มาเปลี่ยนก็ให้แม่ดมต่อได้
พอดมต่อได้เขาถามว่าปวดไหมเขาก็บอกปวดมากปวดมากผมก็บอกว่าเบ่งสิ
ปวดก็เบ่งลูกจะได้ออกมาง่ายๆเพื่อนบอกนาวาเอ้ยละเทวาเอ้ยคลอดง่ายๆนะลูก
จะได้เห็นหน้ากันแล้วอย่างรูปท้องน้องนั้นเลย
อันนี้ก็อย่าเบ่งนะคะเบ่งมากเดี๋ยวมดลูกจะบวม เดี๋ยวจะคลอดยาก
ผมก็อุ้ย มีเรื่องระเบงมดลูกบวมผมก็ไม่รู้ผมก็ครับ
เอาคุณพ่อไปรอข้างนอกเลย ผมก็เดินออกมารอข้างนอกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อ
เรื่องก่อนเรื่องมดลูกบวมเอากลับมาออกซิเจนตกลงหมดจริง

หมดจริงโดยที่เขาเขาอาจจะดูไอ้ตัวอะไรข้างนอกอะนะเพราะเราแค่ม่านกั้นใช่ไหมคะ

ลักษณะที่มาเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรคะเปลี่ยนไอ้ถุงเนี่ยเหรอ

แล้วเขาพูดอะไรกับเราไหมคะว่าอ๋อเพิ่งหมดค่ะหรืออ๋อขออภัยค่ะ

มีเลยครับ ไม่พูด
อ่า คุณแม่เราเรารู้รู้สึกตัวไหมคะตอนเราสูดเข้าไปว่ามันมีความแตกต่างไหม
คือตอนนั้นแบบปวดจนแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบพยายาม เรา ก็พยายามจะหายใจเข้าลึกๆเพราะว่า มันจะได้แบบโล่งในตัวเออเออ เออเข้าใจ

มันมันรู้สึกอึดอัดอะไรไหมคะก่อนที่คุณพ่อจะเข้าไป คือเหงื่อ

แล้วอะ ตอนนั้นน่ะ เหนื่อยอะเหนื่อยเหมือนคนหอบอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเราจะพักช่วงโฆษณานะคะ
คุณแม่ก่อนที่คุณพ่อจะเข้าไปเจอแล้วถามว่าออกซิเจนหมดหรือเปล่า
ก่อนที่เขาจะไปปลดจากของเรามาดมเองเนี่ยนะคะ
นอนสูดอยู่อย่างนั้นเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะเป็นคุณพ่อเข้าไป
พยาบาลหรือหมอก็แล้วแต่เข้าไปหาเราเนี่ยมันห่างกันนานไหม
ก็น่าจะสักพักนึงเพราะนอนคือแบบตอนนั้นปวดมากเลย

น่าจะประมาณนั้นหรือเปล่า เหงื่อมันออกแบบหนูก็ นอนตะแคง แตกเต็มหน้าผากหมด

แล้วทำไมเราเราไม่เราไม่ตะโกนบอกหรืออะไรคะคุณแม่
หนูก็ก่อนให้เรียกคุณพ่อหนูก็รอว่า
คุณหมอจะว่าหนูเรียกแล้วเหมือนเขาไม่ได้ยินอะ

หนูพยายามจะเรียกแล้วทีนี้หนูพอดีเขาเดินผ่านม่านมา

บอกหนูขอให้แฟนเข้ามาได้ไหม
หนูบอกขอจับมือได้ไหมขอจับมือพี่พยาบาล
บอกว่าขอให้แฟนหนูเข้ามาได้ไหมอะไรอย่างนี้

ขอให้แฟนหนูเข้ามาได้ไหมถามเขาอย่างเงี้ย
เขาก็เลยไปตามคุณพ่อมาให้ค่ะที่ว่า
ซึ่งก่อนที่จะบอกพยาบาลให้ให้สามีเข้าไปเนี่ย

หายทิ้งช่วงไปนานไหมคะพยาบาลหรือหมอก็แล้ว

น่าจะคงจะสักพักนึงอะค่ะ

คือที่ฉันถามคืออยากจะทราบว่าในอาการนี้มันมีคนเวียนมาบ่อยไหมแค่นั้นเอง
ก็เดินมาแต่เขาก็เดินมาดูตลอด
แต่ว่าเหมือนกับว่าเราก็ปวด

เขาก็จับมือแล้วสักพักนึงเขาบอกว่า
เดี๋ยวไปตามให้อะไรอย่างนี้เขาก็ไปตาม
จังหวะตอนก่อนที่จะไปตามตัวสามีเข้ามา

ตัวคุณแม่เนี่ยนะตั้งแต่นอนสิบเอ็ดโมงเนี่ย
มีแค่ออกซิเจนใช่ไหมที่เป็นของแปลกปลอมที่ไม่ใช่ตัวเรา

ไม่มีสายไม่มีอะไรหนีบเหน็บอะไรไว้
แล้วก็จะมีไอ้นี่ไอ้ที่คาดท้องแล้วก็ใส่น้ำเกลือ

ทีนี้พอเรื่องออกซิเจน

โดยที่บอกไหมว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาก่อนออกไป

พอ คุณบัวขาวคุณพ่อพอออกมาจากห้องแล้ว
จากนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรที่เรารับรู้บ้างคะ

เห็นแพทย์พยาบาลแบบเดินออกมาบอกผมว่า
คุณพ่อใจเย็นๆนะคุณพ่อใจเย็นนะ

ก็แจ้งผมเนี่ยแล้วก็บอกคุณพ่อใจเย็น

มันก็ตามมาบอกประมาณแต่เวลานั้นนะครับ

บอกน้องอาจจะ อาการไม่ดี

ก็บอกว่า ให้พ่อทำใจไว้นะ

ได้ถามไหมคะท่านได้ถามไหม ถามครับ

พยาบาลพยาบาลที่เป็นหมอ

ทำไมต้องไปตามหมอด้วยแล้วคลอดอยู่ไม่ใช่หมอเหรอ
ที่อยู่ในในห้องคลอดทำไมไปตามหมอ
บอกให้รอปภที่นั่งอยู่หน้าหอไปตามหมอ

เขาบอกก็เลยบอกตกลงไปด้วยกันเถอะต้องไปเรียกเสียงหวาน
เขาจะออกมา สักพักสักระยะหนึ่งหมอคนนั้นก็มา
เดี๋ยวใครเกี่ยงกับใครคะ

เก่งให้ไปตามไปตามคุณหมอคนนี้
ที่ว่าหมอเนี่ย

แต่ผมก็สงสัยในใจแต่ผมไม่กล้าถาม

คนที่เป็นหมอมามาเขาก็เข้าไปในห้องคลอด
ผมก็ลุกขึ้นเปิดประตูตามห้องคลอดเข้าไป

ผู้ชายครับแต่งชุดธรรมดานะครับ
ผมก็ผลักประตูเข้าไปเขาบอกใครเข้ามาใครเข้ามาใครเข้ามา

ผมบอกเป็นพ่อเด็กผมเป็นพ่อเด็กผมบอกผมเป็นพ่อเด็ก
เขาก็บอกไปให้ไปรออยู่ข้างนอก

ผมเห็นลูกผมคาช่องคลอดอยู่ปากเขียวแล้ว
โดยที่มีออกซิเจนเล็กของเด็กปิดจมูกของลูกผมอยู่
โดยพยาบาลคนไหนก็ไม่ได้ดูหน้า
ผมก็คิดว่า ตอนนั้นลูกผมเสียแล้วล่ะ
ผมก็ได้เก็บอาการนิ่งนิ่งแล้วก็ได้ร้องไห้ในใจว่า
ลูกผมเสียแล้วผมคิดอย่างนั้น
คุณพ่อเข้าไปยืนใกล้แค่ไหนถึงถึงมั่นใจขนาดนั้นคะ
เห็นเห็นหมดทุกอย่างครับเห็นหัวลูกเห็นหัวเด็กที่คาอยู่อย่างเงี้ย
โดยที่มีออกซิเจนสวมอยู่ครับผมเห็น
แล้วคุณหมอก็ไม่ได้ทันบอกส่งต่อเลยส่งต่อเลย

ผมก็เลยออกมาให้ผมออกมารอข้างนอก

ผมก็ออกมารอข้างนอกพร้อมกระเป๋าพร้อม
ให้ไปรอพ่อไปรอที่รถคุณพ่อไปรอที่รถ

หลังจากนั้นพวกพยาบาลก็ ช่วยกันขนน้องจากขาหยั่งลงลงเปล

คุณพ่อเดี๋ยวขอนิดนึงมาที่คุณแม่นิดนึงค่ะ
จังหวะพอที่คุณพ่อออกไปนอกห้อง
พอเราจับมือเสร็จแล้วนะคะสักพักนอกไปนอกห้องเนี่ย
คือตอนที่เราอยู่ตอนที่คุณพ่อเข้าไปเนี่ย
คืออยู่ห้องรอคลอดยังไม่ใช่ห้องคลอด

ทีนี้พอคุณพ่อออกมานานไหมเราถึงย้ายไปห้องคลอดนะคะ
ก็สักพักนึงก็จะคุณหมอก็ให้หนูเดินจากห้องนั้นไปที่ห้องคลอด

เดินได้ค่ะก็มีใส่น้ำเกลือแล้วก็ เดินไปที่ห้องคลอดอะค่ะ

ไม่ไกลประตูถัดกันนะคะค่ะ
พอเสร็จแล้วก็ให้ขึ้นขายางแล้วเขาจะบอกเราว่า
ต้องก้มหน้าลงนะแล้วก็ค่อยหายใจลึกอะไรอย่างนี้
เพื่อที่ให้ออกซิเจนเข้าไปหาน้องได้อะไรอย่างนี้
หลังจากนั้นคุณหมอก็จะขึ้นมากดตรงนี้
ถ้ามันปวดมากๆสักพักหนึ่งท้องมันจะท้องท้องมันจะแน่นกว่าเดิมไง
เขาก็จะค่อยเขาก็จะกดหน้าท้องแล้วก็พยายามให้เราเบ่ง
พอเบ่งแล้วแบบจังหวะที่แบบอืดอะไรอย่างนี้
คือคุณหมอเป็นคนให้เราทำเสียงให้เรา

พอสักพักนึงก็เบ่งไปสักพักมันก็ยังไม่ออก
แล้วพอก็พยายามพยายามเต็มที่แบบ
เราก็เหมือนแบบทำอีกครั้งนึงอะไรอย่างนี้
ให้มัน ตอนตอนพยายามเบ่ง
ค่ะคุณแม่ตอนที่เริ่มเบ่งแล้วเนี่ย
นานไหมกว่าคุณหมอที่คุณพ่อบอกว่ามีคนไปตาม
จะเข้ามามาเสริมอะค่ะ

ก็พยายามเบ่งพอสักพักนึงคุณหมอว่า
หัวต้องต้องเบ่งแบบยาวนะแบบ
หัวน้องแบบมันอยู่ที่ช่องคลอดแล้ว
มันติดมันจะออกมาแล้ว

ก็เขาก็บอกว่าไหล่น้องติด
ก็รู้สึกคุณหมอพยายามล้วงอะไรอย่างนี้
ล้วงล้วงช่องคลอดอะนะในความรู้สึกตอนนั้นอะ
พอสักพักนึงเขาก็บอกว่า ให้
ให้หนูกลับจากท่าที่หนูนอนขึ้นขาอย่างที่ว่านอนยกขา
ที่อยู่บนเตียงให้หนูกลับมาเป็นท่าค่อมอะค่ะ

จากท่าที่เรานอนคลอดปกติที่ว่ายกขึ้นขาอย่างใช่ไหม อ่าแล้ว

ก็แบบเราก็ชันขาขึ้นเพื่อแบบขายั่งใช่ไหมคะ
เพื่อที่จะให้ช่องคลอดอะไรอย่างงี้แบบให้มันขยายออกหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ อ่า คุณแม่เบ่งไปนานยังกว่าคุณหมอที่เขาตามอะจะมาถึง นานแล้วค่ะจนหัวน้องติดแล้ว
ตอนนั้นที่ออก คือหมอตอนที่หมอคุณหมอผู้ชายมาถึงเนี่ยตอนนั้นคือคุณแม่อยู่ในสภาพไหน ก็เหมือนจะหลับอยู่ตลอดเวลาเลยตอนนั้น
ตอนนั้นคุณแม่คว่ำอยู่หรือว่ายังไง

ตอนที่หมอมาน่ะมันหนูคว่ำเสร็จแล้ว
น้องก็ไม่ออกมาแล้วเขาก็มียกขาหนูขึ้นนี้ด้วย
ให้นอนหงายอีกทีนึงแล้วก็ยกขาขึ้น
คือคืออย่างนี้ค่ะที่ที่ฉันถามว่าหมอมาเมื่อไหร่เนี่ย
คือจะบอกว่าตลอดระยะเวลาที่คุณแม่เบ่ง
น้องออกมาหัวออกมาแล้วแล้วติดไหล่น้องเนี่ย

มีผู้หญิงใส่เสื้อกาวที่เขาพูดแทนตัวหมอเป็นหมอผู้หญิงอะ

คำว่าหมอมีคำว่าผู้หญิงที่เป็นหมอ

เขาก็พยายามอันนี้อยู่แต่ว่าสักพักนึงเขาอะ
ไปตามหมอมาอะไรอย่างเงี้ยตามหมอมาเขาก็คุยกันนะนะ

พอมองไปเห็นคุณพ่อเข้ามาบอกว่าส่งต่อเลยส่งต่อเลย
คนที่บอกว่าส่งต่อเลยคือหมอคนไหนคะ

หมอผู้ชายกับผู้หญิงบอกตรงเลยผมไม่
ทีนี้คุณแม่เห็นไหมตอนที่สามีวิ่งเข้าไป
เห็นค่ะพอมองมองจากด้านนี้เห็นว่าคุณพ่อวิ่งเข้ามาแล้ว
แล้วเราเห็นสีหน้าเขาหรือเราได้ทันสังเกตไหม

เห็นแบบอุ๊ยทำไมแต่รู้แล้วว่าน้องอาการไม่ดีแล้วอะไร

แล้วก็คิดเลยว่าเออเขาน่าจะส่งกำลังจะส่งต่อไปอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ

ตัวคุณแม่เนี่ยรู้สึกไหมคะตอนที่น้องออกมาแบบหัวออกมาแล้วเนี่ย
เรารู้สึกที่ร่างกายเราไหม

ปวดที่ท้อง ปวดที่ท้องอยู่เพราะมันยังติดอยู่เลยยังไม่ได้ออกมา
มันจะปวดยังปวดอยู่เรื่อยอะค่ะ
ทีนี้พอบอกให้ส่งต่อเสร็จแล้ว
แล้วเขาก็บอกให้คุณพ่อไปรอใช่ไหมแล้วยังไงต่อ ให้ไปรอ

จนกว่าเขาเข็นคุณแม่ลงมาขึ้นรถผมก็นั่งรออยู่
แล้วก็พอออกเดินทางไปผมก็จับมือคุณแม่ไว้ตลอด
ผมก็กำพระไว้บอก ลูกต้องรอดภรรยาต้องรอด
สองคนก็ภาวนาครั้นี้ก็จะหลับจะหลับอย่างเดียวผมก็เลยปลุกตื่น
บอกอย่าหลับอย่าหลับน้องอย่าหลับลูกเราต้องรอด
ลูกเราต้องรอดเราก็บอกลูกเราต้องรอด
แล้วก็แม่ก็ต้องรออยู่ด้วย
ระหว่างนั้นผมก็มองหันไปมองที่ลูกที่หัวห้อยอยู่กับช่องคลอดนะครับ
มันเป็นอะไรที่ผมรับรับไม่ได้มากเพราะว่าเขาก็จับไว้ไง
แต่ว่าเอาออกซิเจนใส่จมูกลูกไว้
แล้วทางมันไม่ราบเรียบครับหัวลูกก็อยู่สภาพอย่างเงี้ย
กระดกกระดกไปกว่าจะถึงโรงพยาบาลผม
โอ้ แต่แล้วพอมองแล้วพยาบาลก็เอาผ้ามาปิดแล้วก็
ไม่ให้ผมเห็นผมก็เลยหันมาทางนี้
พอผมมองผมรับไม่ได้ผมร้องไห้ไปด้วย
จนถึงโรงพยาบาลก็โรงพยาบาลก็ทำ ที่ ปทุมธานี
ทำห้องคลอด คุณพ่อตลอดระยะเวลาจากโรงพยาบาลที่ไป
จนกระทั่งถึงโรงพยาบาล อีกแห่งหนึ่ง
ที่ที่ส่งต่อมาเนี่ยนะคะใช้ระยะเวลาเดินทางยาวไหม

นั่นมันเที่ยงคืนแล้วนะ ใช่ไหม ถ้านับ เวลาใช่ ไหมคะ ไม่ไม่ได้มีรถติดจาก อะไรอย่างโอ้โหไกลนะคะ ซึ่งซึ่งตอนอยู่บนรถส่งต่อเนี่ยมีใครบอกไหมว่า เที่ยง คืนครับ เที่ยงคืนครับแต่ก็ไกลครับ ไม่มีรถติดครับ ไกล ครับ
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวต่อไปจะไปทำอะไรอาการเป็นยังไงบ้างทั้งแม่และเด็กอะค่ะ
มีมีคนที่เขาทำเขาบอกฟังคุณหมอนะ
เขาอธิบายในวิชาการของเขาว่านู่นนี่นั่นผมก็
ผมรู้ว่าผมลูกผมเสียแล้วผมก็สติ

คือคุณอะไรทำให้คุณพ่อคิดว่าน้องไม่อยู่แล้ว
ก็เห็นผมเห็นตั้งแต่ขาช่องคลอดในห้องคลอด
แล้วน้องปากเขียวตัวหน้าเขียวแล้ว

แต่ยังไม่มีใครบอกเรา อันนี้คือสังเกตและคิดเองใช่ไหมคะ ยังไม่มีใครบอก
ทีนี้พอขึ้นมาบนรถส่งต่อตัวเนี่ยมีมี
มีใครบอกอะไรให้เราเข้าใจว่า

ทำไมทำไมคุณพ่อถึงมั่นใจว่า

ผมคิดว่าถ้าเด็กมีชีวิต

แต่นี่น้องแบบเงียบหลับ

น่าจะเสียด้วยด้วยมือหมอแล้วล่ะ

ปิดท้ายช่วงที่สองค่ะคือในระหว่างที่

ตอนอยู่บนรถส่งต่อคุณแม่รู้สึกตัวไหม
หรือรู้สึกตรงบริเวณช่องคลอด

ติค่ะปวดปวดมันเป็นความรู้สึกปวดทั้งหมด

แล้วดูสีหน้าคุณพ่อระหว่างทางนี้

รู้คือแต่ว่าคิดก็บอกคุณพ่อว่า

น้องต้องอยู่กับเราคือก็จะจับมือกันตลอด

ก็จะพยายามจับมือจนจนถึงโรงพยาบาล

จนคุณพ่อปล่อยมือหนูจำได้

อะไรนะ เอา ยาสลบอะค่ะ

เพราะว่าถ้าตามข่าวนะคะคุณผู้ชม

เราก็สังเกตเราก็สงสัยนะคะว่าเข้าใจตรงกันหรือเปล่า

นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
คุณหมอสุรินสืบซึ้งสักครู่ค่ะ

ครับท่านพิธีกรคุณจอมขวัญครับ

ถามแบบนี้เท่าที่ตามข่าวแล้ว
เหมือนข้อมูลจะมีถึงมือของทางจังหวัด

หนึ่งคงเป็นของผู้เสียหายล่ะนะคะ
ส่วนชุดที่มาอย่างเป็นทางการจากโรงพยาบาล

อะไรขึ้นคะ ครับก็อย่างนี้ขอขอแจ้งให้ทราบนะครับว่า

สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีนะครับ

มาตราสี่สิบเอ็ดเพื่อชดเชยเยียวยาทางการแพทย์นะครับ
ซึ่งผมก็ได้รับเรื่องไว้

ผมก็จะนำเรื่องเข้าที่

ที่จะถึงนะครับในช่วงบ่ายโมงครึ่ง
เพื่อที่จะให้คณะกรรมการพิจารณา
ว่าเข้าเกณฑ์ที่จะต้องเยียวยา

ระเบียบของสปสชหรือไม่นะครับ
ตามความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยก็น่าจะน่าจะเข้าเกณฑ์นะครับ
ในเรื่องของการสุดวิสัยทางการแพทย์
แต่ก็อยู่ที่ทางคณะกรรมการจะพิจารณานะครับน่าจะ
ในความเห็นส่วนตัวก็น่าจะได้รับการพิจารณา
ซึ่งเมื่อได้รับการพิจารณาเนี่ย
ผมก็จะแจ้งทางผู้ร้องด่วนว่าได้รับผลเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งในเรื่องกรณีอย่างนี้ก็ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
ผมในกรณีที่เป็นผู้ใหญ่ของจังหวัด
ที่รับผิดชอบเรื่องสุขภาพทั้งหมดของจังหวัดปทุมธานีเนี่ย
หลังจากที่รับแจ้งก็ได้ลงไปดูพื้นที่
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในช่วงบ่าย
ก็มีการลงไปดูตรวจสอบเนี่ย
ข้อมูลอันนี้ก็ไม่อยากจะ มีข้อย้อนแย้งกับทางผู้ร้องนะครับ
เป็นข้อมูลที่ผมได้รับมาสองชุด
โดยเป็นรายลักษณอักษรจากทางผู้ในการโรงพยาบาล
กับทางตามสื่อมวลชนนะครับ
เพราะว่าทางผู้ร้องไม่ได้เข้ามาพบผมโดยตรงนะครับ
ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็เอามาเปรียบเทียบกันนะ

ประเด็นสำคัญอยู่ที่การดูแลของ ผู้ป่วยในการคลอดเนี่ย
ผมในฐานะของในบริหารของจังหวัดเนี่ย
ก็จะดูระบบการดูแลของโรงพยาบาล
ในภาพรวมเนี่ยระบบของโรงพยาบาลเนี่ย
อิงกับระบบของคณะกรรมการแม่และเด็กของจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็ระบบการ คอนเซาต์หรือว่าปรึกษาหาลือกัน
ระหว่างแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลปทุมธานีกับโรงพยาบาล ชุมชนนะครับ
ซึ่งโรงพยาบาลนี้ก็เป็นโรงพยาบาลชุมชนนะครับ
ซึ่งในภาพรวมเนี่ยที่เข้าไปตรวจสอบอันนี้
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมไปดูเองนะครับ
แต่ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมต้องให้คณะกรรมการทั้งหมดเนี่ย
คณะกรรมการที่วันนี้ผมตั้งแล้วเนี่ยเป็นเป็นผู้สรุปอีกครั้งหนึ่งว่า เป็นอย่างไร เข้าใจค่ะ
คุณหมอค่ะเท่าที่คุณหมอไปดูมาแล้วเนี่ย
มันมีข้อมูลอะไรที่ที่เราน่าจะจะลองเอามาให้ผู้เสียหายได้ทราบคะ

ก็ประเด็นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ก็เข้าใจว่า
ทางผู้เสียหายเนี่ยคงจะก็มีภาวะที่อาจจะมีความสูญเสียนะครับ
ซึ่งการจะอธิบายในช่วงนี้หรือช่วงต่อไปเนี่ย
ก็คงจะก็ต้องค่อยอธิบายแล้วก็อาจจะต้องพูดทำความเข้าใจกัน
แต่ว่าผมขอแจ้งว่าผมในฐานะความเป็นกลางนะครับ
ผมเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยต้องดูแลทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับ

คุณหมอค่ะดิฉันลองตั้งข้อสังเกตจากข่าวก่อนนะคะ
มันมีการอัลตราซาวด์ เด็กเนี่ยตอนตั้งแต่เริ่มเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วออกมา สองพัน
แต่ว่าเด็กพอคลอดออกมาแล้วจริงเนี่ย
ข้อมูลรายงานถึงคุณหมอว่าไงคะ
ก็อย่างนี้ฮะเรื่องเรื่องนี้ก็เป็นไม่ใช่ประเด็นที่ที่จะพูดถึงเท่าไหร่
ประเด็นสำคัญที่ผมให้เคยให้ข่าวไปเมื่อเมื่อวานนี้
คือเป็นการดำเนินการของการคลอดที่ทางคุณแม่เขาให้ฟังว่า
เด็กเนี่ยมีการเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า progress note
เนี่ยเป็นไปตามระบบว่า
เราจะมีการคลอดกราฟซึ่งตามระบบของการคลอดโดยมาตรฐานสากลเนี่ย

มากกว่าที่พูดถึงเรื่องน้ำหนักตัวเด็กเพราะ
ถึงน้ำหนักตัวเด็กน้อยเนี่ยก็อาจจะคลอดไม่ได้ก็มี

เพราะว่า อ่าเข้าใจเข้าใจค่ะไม่ไม่พูดได้แต่ดิฉันไม่ได้เรียนมาค่ะดิฉันขอความรู้หน่อยนะคะว่า
กันพันห่างกันโลหนึ่งเนี่ยนะคะ
มันไม่มีความหมายอะไรต่อการประเมิน
เพื่อจะจัดการกับแม่เด็กเลยเหรอคะ การประเมินสำคัญที่สุดคือการประเมินการดำเนินการการคลอดนะครับ อ่าทีนี้อ่าได้งั้นดิฉันตัดประเด็นนั้นทิ้งเหลือเวลาน้อยค่ะคุณหมอตามตามคำถามนิดเดียวค่ะคุณหมอขออภัยเอ่อ ตอนที่คุณแม่
เข้าห้องคลอดแล้ว ก่อนที่จะไปตามคุณหมอผู้ชายมาอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ ในห้องคลอดวันนั้นมีคุณหมออยู่แล้วไหมคะ ใช่ครับ ก็มีอย่างนี้ฮะระบบการดูแลการคลอดของ
ทุกแห่งเนี่ยจะมีแพทย์ที่ดูแลประจำในอาคารอยู่
ในกรณีเคสนี้ก็มาดูตั้งแต่แรก
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องมีการรายงาน

เมื่อมีประเด็นสำคัญก็จะเข้ามาดู
ซึ่งเป็นระบบมาตรฐานที่เขาดำเนินการกันตามนี้
ซึ่งที่ผมดูเบื้องต้นเนี่ย
ก็แพทย์อยู่ในอาคารตลอดเวลาในการดูแลผู้ป่วยรายนี้
แต่อาจจะอยู่ในระบบในระบบอาคารตรงนั้น
แต่ว่าพอมีปัญหาเนี่ยก็มีการปรึกษาหารือกัน
ส่วนแพทย์จะมีกี่ท่านหรือกี่ท่านเนี่ยแต่สิ่งสำคัญคือ
มีการให้แพทย์ดูแลผู้ป่วยตั้งแต่
ตั้งแต่มาอยู่โรงพยาบาลจนถึงการคลอด
แล้วก็แพทย์เป็นการเป็นผู้ทำคลอดผู้ป่วยรายนี้ด้วย
กันนะครับแต่ว่าต้องให้คณะกรรมการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ

ข้อที่จริงเท่าที่คุณหมอพอจะบอกได้ตอนนี้คือ
มีหมออยู่กับคุณแม่ตลอดเวลา
คุณหมอที่ไปตามมาเนี่ยเป็นเพิ่มจำนวนเข้ามาใช่ไหมคะ
ครับแต่ว่าแพทย์ที่ทำคลอดเนี่ยอยู่ตลอดเวลาครับ
ทีนี้ในส่วนของขอย้อนกลับไปประเด็นที่มันเป็นข่าวด้วย

ตกลงออกซิเจนหมดเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ
ออกซิเจนตอนที่คุณแม่นอนรอคลอดอะค่ะ อันนี้
อันนี้ยังไม่สรุปนะฮะ
คณะกรรมการยังไม่ไม่ได้ลงไปดูในในภาพรวมทั้งหมด

แต่วันที่ผมลงไปดูพื้นที่เนี่ยผมก็ไปดูที่จุดนี้ด้วย
ว่ามีประเด็นอย่างไรนะครับ
อันนี้อันนี้เป็นข้อมูลฝ่ายเดียวนะฮะทางพยาบาล

ทางพยาบาลบอกช่วงนั้นเป็นช่วงการ เปลี่ยน
ของถังออกซิเจนทั้งหมดก็เปลี่ยนไปตามระบบ
แต่ว่าทางด้านอีกด้านหนึ่งก็ต้องต้องให้คณะกรรมการลงไปดูข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง ครับ เอ๊ะในใน

มีรายละเอียดเหล่านี้มาถึงมือยังคะ มีครับ
มีครับแต่ว่าผมต้องให้คณะกรรมการลงไปดู
ในภาพรวมด้วยแรงงานก็เป็นฝ่ายเดียวไงครับ

ว่าที่ที่เด็กเสียชีวิตเนี่ยสาเหตุมาจากอะไรคะ
ระบบของการคลอดเนี่ยที่สำคัญที่สุด
พอคลอดแล้วศีรษะเด็กออกมาเนี่ยติดไหล่
ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยการที่จะช่วยเหลือได้ดีที่สุด
ต้องช่วยโดยสูตินารีแพทย์
ครับตามมาตรฐานเพราะว่าเป็นการคลอดที่เป็นภาวะที่หัตถการค่อนข้างยากครับ
ซึ่งถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ต้องส่งตัวนี้
ทางโรงพยาบาลก็ส่งตัวตามระบบอยู่แล้ว
แต่ว่าในระยะที่มีระยะเวลาในการส่งตัว
อาจจะเป็นข้อจำกัดของโรงพยาบาลชุมชน
โดยภาพรวมเนี่ยที่ว่ายังไม่สามารถที่จะให้มีสูตินรีแพทย์อยู่ทุกโรงพยาบาล
ซึ่งคิดว่าในตรงนี้เนี่ยผมจะให้คณะกรรมการระบบการดูแล
ตั้งแต่โรงพยาบาลแม่ข่ายที่มีสูตินรีแพทย์เนี่ย
จนถึงโรงพยาบาลชุมชนไม่ใช่เฉพาะที่นี่ทุกแห่งคือ เข้าใจ
จะดูซิจะทำยังไงได้ว่าจะให้ให้ลดอุบัติการตรงนี้ลงไป
คุณหมอค่ะดิฉันขอแทรกเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ
คือณวันนั้นเนี่ยถ้าเราฟังแบบนี้นะคะ

คุณหมอท่านแรกเป็นผู้หญิงเท่าที่ฟังเรื่องนะคะ
คือมีคุณหมอท่านหนึ่งอยู่กับคุณแม่ตั้งแต่แรก
แล้วก็ไปเพิ่มคุณหมอผู้ชายมาอีกคนนึง
คำถามคือคุณหมอสองท่านนี้เป็นคุณหมอสูป่ะคะ
ไม่ใช่ครับเป็นหมอแพทย์ทั่วไปครับ
จริงแล้วณตั้งแต่วินาทีที่ไปส่งที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ

ทางโรงพยาบาลต้องเตรียมคุณหมอสูอย่างน้อย

โรงพยาบาลชุมชนโดยภาพรวมของของเราส่วนใหญ่
จะมีหมอศูนย์เนี่ยต้องไปโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าจริงแล้วโรงพยาบาลนี้
น่าจะบอกให้ให้พ่อแม่เด็กไปโรงพยาบาลที่มีหมอสูหรือเปล่าคะ

ตั้งแต่แรกเนี่ยที่อธิบายให้ฟังเนี่ย
ว่าดูลักษณะของการดำเนินการการคลอดเนี่ย
มันสามารถที่จะทำคลอดได้ในช่วงที่อยู่ห้องรอคลอด
เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถประเมินได้ในช่วงนั้นแล้วเนี่ย

เพราะระบบการดูแลรักษาพยาบาลเนี่ย
แล้วก็มีการปรึกษาหารือกันระหว่างโรงพยาบาลชุมชนกับโรงพยาบาล
จังหวัดเนี่ย ตลอดเวลานะครับ

คิดว่าเคสนี้น่าจะคลอดได้ก็ให้คลอด
แต่ว่าพอมันมีปัญหาขึ้นมาก็ต้องส่งตัวไป

เนี่ย เราต้องดูลักษณะของการดำเนินการการคลอดเนี่ย
มันประเมินแล้วมันสามารถทำที่ได้โดยที่
โดยระบบมาตรฐานโดยทั่วไปของของเรา
เขาทำลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วครับ

คือคุณหมอกำลังจะอธิบายว่าคือแม้ว่าไม่มีหมอสูเพื่อทำคลอด
แต่จะประเมินว่ากรณีนี้ไม่ได้น่ามีอะไรไม่ได้มีอะไรน่าหนักใจ

ที่หมอที่แม้จะไม่ใช่หมอสูทำคลอดได้ถูกไหมคะ

ทีนี้พอเกิดปัญหาปุ๊บก็ปรึกษาโรงพยาบาลแม่ข่าย
ก็เลยย้ายไปที่โรงพยาบาลปฐุมธานี

มันเป็นหัตถการที่ยากซึ่งต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ทีนี้เอาละค่ะในการลงรายละเอียดการประเมินการวินิจฉัย
ขั้นตอนถูกต้องอย่างไรไหมเดี๋ยวดิฉันรอวันพุธ
ที่คุณหมอจะได้ประชุมเอาล่ะอาจจะอย่างน้อยเรื่องเยียวยา
แต่ว่าข้อมูลอาจจะเข้ามาถึงตัวคุณหมอมากกว่านี้นะคะ

ครับยินดีครับ สวัสดีค่ะ
เราเหลือเวลาสุดท้ายเคยได้คำอธิบายนี้แล้วหรือยังคะลักษณะ
ยังครับ อ่าคุณยังไม่ได้

อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้พบกันมั้งคะนะ

สิ่งที่เรา คาใจหรืออยากจะทราบ

ผมอยากให้บรรทัศน์ตรงนี้
เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตและครอบครัวของผม
ผมจึงอยากบอกว่าถ้าเปิดโรงพยาบาล
ไม่พร้อมกับการทำชีวิตของคนคนหนึ่งให้เกิดมา
ก็ไม่น่าจะเปิดครับ เมื่อรู้ตัวเองอยู่แล้วว่า
มันไม่มีความพร้อมแต่ยังจะเปิดรับให้คนคลอดเข้ามาอีก
ผมว่าจะต้องมีอีกหลายชีวิตที่ต้องเสีย
กับการคลอดแบบระบบแบบนี้ที่เรียกว่าพร้อมแต่ไม่พร้อม
ถ้าผมรู้ว่าไม่พร้อมผมก็ไม่เอาเข้ามาคลอดหรอกครับ
เพราะว่าผมยอมเลือกที่ว่าพร้อมดีกว่า
ผมก็อยากให้บทเรียนครั้งนี้เป็นบทเรียนสุดท้ายของของผมและของทุกๆคนให้เรียนรู้ว่า
เข้าโรงพยาบาลต้องถามว่าระบบพร้อมไหมระบบการคลอดให้พร้อมไหม
เราถามเขาก่อนระบบคลอดพร้อมไหมถ้าไม่พร้อมก็ย้ายเลย
ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการชนสูตรเขาอะไร
มาเจอทีก็ตอนออกจากโรงพยาบาลแล้วอะ คือแบบ
ไม่คิดว่าน้องจะมีแผลแบบเยอะขนาดเนี้ย ตามตัวแบบรับไม่ได้
เพราะว่าช่วงที่นอนคลอดเราก็คิดมาก
เด็กร้องระหว่างที่อยู่ในห้องคลอด
ก็คือจะร้องอยู่ตลอดเวลาเลยว่า
ทำไมทำไมไม่มีลูกเรา
เพราะว่าคุณแม่ที่ไปนอนคลอด

แต่เวลาที่เรานอนมันไม่มีน้องมานอนกับเรา
ทุกครั้งได้ยินเสียงก็จะร้องตลอดเลยอะค่ะ

แล้วก็ขออภัยอีกครั้งที่ต้องถาม
แล้วก็ให้เล่าย้ำเรื่องที่มันสะเทือนใจนะคะ
แล้วก็อย่างน้อยคำตอบที่คุณหมออธิบาย

อย่างคุณหมอสุรินทร์ก็ตามนะคะ
ยังไงขอให้เรื่องมันผ่านไปได้ด้วยดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้ ครับ
ทางรายการขอบคุณอีกครั้งวันนี้ที่มานะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ